ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับในนิคมอุตสาหกรรมมาบตะพุทธิ์จังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเห็นภาพแล้วก็โอ้โหนี่ค่ะควันกล้ำแบบโอ้โหแต่เห็นก็ตกใจนะครับตรงนี้นะครับสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมมา
เหตุเกิดเพลิงไหม้ ในบริษัท เอช เอ็ม ซี Polymer จำกัดมหาชนนะฮะ นี่ครับก็ประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ย ให้มาระงับเหตุกันนะครับ ที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าเป็นจุดตรงถังเก็บเม็ดพลาสติกนะฮะมีเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นมาแบบนี้นะครับควันสีดำก็พวยพุ่งออกมาตลอดเวลา รถดับเพลิงก็เข้าสกัดต้นเพลิงนะฮะ แล้วก็พาพนักงานไปยังจุดปลอดภัยนะครับต้องประกาศภาว

ระบบแล้วก็กำจัดสารไฮโดรคาร์บอนซึ่งเป็นสารต้นทางโดยส่งไปที่ หอเผาเอาไปเผาที่นั่น เพื่อตัดแยกระบบที่ต้นทางนะสารที่ติดไฟอยู่เนี่ยเป็นเม็ดพลาสติกประเภทโพลีโพพิลีนนะครับเบื้องต้นไม่มีใครบาดเจ็บนะครับบริษัท